ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

จากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

๑ล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับทุกครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
ต่างก็มีหัวใจที่ขอสู้ไม่ถอย
ครอบครัวในวันนี้ก็เช่นกันที่จะขอสู้จนกว่าจะหมดลมหายใจ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
เห็นแม่สู้ชีวิตแล้วแบบจะไม่ดื้อใส่แม่เลยเพราะว่าเราเห็นแม่เหนื่อย
บางวันก็ท้อแต่ต้องสู้ เพื่อ ชีวิตของทุกคนที่อยู่ข้างหลังนี่

ชื่อเพชรค่ะ ชื่อจริงพันธิลาบุญสิริค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ
ที่บ้านอยู่กันสี่คนค่ะ
มียายชื่อบุญเรือนค่ะ
มีแม่ชื่อบุญแล้วก็มีคุณตา ชื่อตาเปียค่ะ
ตาแกไม่เคยเต็มไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีใบเกิด
คุณตาก็มีหน้าที่หาฟืนช่วยแม่เอามาต้มของให้แม่ไปขายทุกวันค่ะ
คุณยายก็แกไม่สบายน้ำท่วมปอดแล้วก็หอบเหนื่อยค่ะ
ก็คือต้องพ่นยาทุกวันค่ะ
เป็นมาสี่ปีแล้วค่ะ
ชื่อสิริพรนกเกิดนะคะชื่อเล่นชื่อนกน้อย
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพชรอะค่ะ
แม่เพชรเขาก็เลี้ยงพี่มาตั้งแต่เล็ก

ก็มาช่วยเขาเวลาวันหยุดมาดูแลย่า มา

ไม่มีใครอยู่ก็เอาข้าวมาให้ ได้หนูอาก็พอเพชรไปสวนมะพร้าวเขาก็ไปช่วยเก็บ ชอบมาเก็บมะพร้าวพี่เพชรทำคนเดียวกลัวพี่เพชรเหนื่อย แม่ทำอาชีพค้าขายค่ะ
ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ขายถั่วต้มขายมันต้มขายถั่วแระค่ะ

ถ้าเพชรเพชรเขาว่างก็ไปส่งครึ่งทาง
ถ้าเขาไม่ว่างเขาไปเอง

ไปลงรถที่เพชรรัฐ
พอถึงเพชรรัตน์แล้วก็โบกรถเข้าไปวัดมหาธาตุ
วัดหาทัศน์เราก็เดินขายตลอดไปในตลาดนู้นตลาดเพชรบุรีนะ

ก็มีช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะพี่

มีของไปเต็มเต็มเข่งที่แม่เตรียมไปค่ะ

ของก็แบบเหลือแม่แบบโทรมาร้องไห้แล้วค่ะ
ห่อต้มมันต้มจ้า
ช่วยซื้อหน่อยจ้าวันนี้ขายไม่ดีเลยจ้า

ฝนตกก็หยุดไม่ได้แดดออกก็หยุดไม่ได้

แจกเลยแม่บอกว่าแจกเลยไม่อยากเอากลับบ้านแล้ว

ต้องพยายามต้องสู้ต้องอดทน

ซื้อข้าวซื้อนมให้แม่กิน

เห็นเขาเดินตากแดดทุกวันนะ
ขนาดผมเป็นเด็กผมยังเหนื่อยเลย
แล้วคุณยายแก่มากแล้วคุณยายน่าจะเหนื่อยมากเลยครับ
แต่ตัวเองเจ็บไข้ยังไม่บอกใคร

ปีหกสองค่ะมารู้ว่า

แม่เจ็บที่มดลูกมากเลย
แล้วเดินเดินอยู่เหมือนมีอะไรหลุดออกมาค่ะ
หมอก็บอกว่ามันเป็น มดลูกหย่อนนะป้า

ถ้าไม่ผ่าตัดคือยิ่งเอาไว้มันก็ยิ่งแบบ
มีผลข้างเคียงต่อตัวเองอะค่ะ
แม่ก็ไม่ตัดสินใจที่จะพา
เพราะว่าตอนนั้นมารู้ว่าพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ
ถ้าแม่ไปผ่าตัดขาหนึ่งเลยค่ะ
เงินที่ซื้อแพมเพิร์ตให้พ่อวันละสองร้อยกว่าบาท

สองทุกคนในบ้านจะกินที่ไหน
แม่ก็เลยเอาเรื่องตรงนี้
เก็บไว้เลยสองปีค่ะ
ต้องไปทุกวันถ้าไม่ไปครอบครัวจะกินที่ไหน

เป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าไม่ไปก็อดกันหมดทุกคน
จนพ่อพ่อเสีย

ก็เลยพาแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกรอบ

มดลูกบอกแม่พาเธอหน้าไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว

มีแบบไหนก็กินแบบนั้นไปก่อนนะแม่
เสร็จแล้วแม่ก็เลยพาพักฟื้นอยู่สามเดือน
ในระหว่างสามเดือนที่แม่อยู่โรงพยาบาล
รวมอยู่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านนะคะ

ก็แกงส้มเก็บผักบุ้งตามนาแล้วก็ดอกแคร์
ให้แม่กินให้ยายกินตัวเราอด ไม่เป็นไรค่ะ เพชรเขาเป็นคนดีช่วยทุกอย่าง
แม่ ก็ แม่ก็เห็นเราไปทำงานแบบนี้ก็
แม่ถามว่าเหนื่อยไหมอย่าออกไปเลย

ที่แบบว่าเออเห็นเราเหนื่อยแล้วแบบว่าคือเขาก็เจ็บแผลเราก็ไม่หลับไม่นอนต้องรอต้องรอเราอะ
แม่เหนื่อยมาตั้งแต่เพชรจำฟาร์มได้เลย
เห็นแม่สู้ชีวิตแล้วแบบจะไม่ดื้อใส่แม่เลยช่วยแม่ทำทุกอย่าง
ไม่เคยออกแบบไปเที่ยวไปเกเลให้แม่แบบต้องเสียเงินเสียทองอะไรแบบนี้

ถ้ามีทุนสักก้อนก็อยากจะซื้อรถกระบะ
มือสองสักคันค่ะเอาไว้พาแม่ไปซื้อของพายายไปหาหมอได้
แล้วถ้ามีรถนะคะก็จะได้ไปรับไปส่งแม่ได้
เวลาไปส่งก็ไปส่งที่ตลาดขายของให้ถึงที่เลย
บางวันก็ท้อแต่ต้องสู้เพื่อชีวิตของทุกคนที่อยู่ข้างหลัง
เห็นแม่เหนื่อยอยากแบ่งเบาภาระแม่ให้มากที่สุดเพื่อให้แม่อยู่บ้านเฉย
น้อยใจ เราต้องทำเพราะชีวิตต้องสู้จ้ะ

สวัสดีครับเพชรสวัสดีแม่บุญสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ
เล็กแล้วลูก อยู่คนละบ้านค่ะมา
ตัดย่าตัดต้นไม้แต่งสวนตามบ้าน

ไปห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเขาก็ให้มาสามร้อยสี่ร้อยอย่างนี้ค่ะ
ก็ออกไปสอยมะพร้าวไปซื้อจากไล่เองค่ะ

แล้วแต่บางไร่ก็หกสิบลูกบางไร่ก็ร้อยลูกร้อยห้าสิบลูกค่ะ
ใช่ เรามีเงินสดไปให้เขาเหรอลูกหรือว่าว่าเชื่อไว้ก่อนได้
ใช่เชื่อไว้ก่อนได้ค่ะเขาก็รู้ว่าเราไม่โกงอะค่ะ
คือหนูได้มะพร้าวมาปั๊บเนี่ยลูกหนูก็จะต้องมาปอก

หนูเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยค่ะแม่มีหน้าที่ไปขายอย่างเดียวค่ะ
เอางี้ดีกว่าลูกลองประมวลภาพเลยว่าวันหนึ่งเพชรทำอะไรบ้าง
ค่ะตื่นนอนตอนตีสามต้มมันต้มถั่วและช่วยแม่ค่ะ
แล้วพอตีห้าก็ไปซื้อมันไปซื้อถั่วและเพื่อที่จะมาเตรียมไว้ขายวันต่อไป
กลับมาเสร็จก็มาช่วยแม่ตักของยกของหาข้าวให้ยาย
เสร็จจากคุณยายก็ มาอาบน้ำแต่งตัวไปส่งแม่ขายของค่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ไปขายของแทนแม่
หนูไปขายของแทนแม่ไม่ได้คืนนึงค่ะหนูต้องดูแลยายค่ะ
เวลายายไม่สบายหนูต้องเป็นคนขี่รถสาเล้งไปหาหมอที่โรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ
แล้วแม่ก็คือขี่รถไม่ได้ค่ะหนูก็เลยต้องอยู่บ้านดูแลรับผิดชอบแทนแม่ตรงตรงนี้ค่ะ
ถ้าเขาแยกร่างได้ผมว่าเขาทำเองหมดน่ะ
เขาจะไปนู่นคนหนึ่งเขาจะมาช่วยทางบ้านอีกคนนึงแน่ ค่ะ
แต่ตอนนี้ร่างกายของเด็กคนนี้ครับคุณผู้ชมมีปัญหาเพราะอะไรลูก
ตอนอายุสิบสี่อะค่ะ ประสบอุบัติเหตุรถชน ล้ม
คือรถไปทางนึงเพชรไปทางนึง
แต่ด้านข้างจะเป็นสาราแล้วจะเป็นทางตัดระดับค่ะ
เพชรก็เลือดไหลออกจากจมูกแล้วก็ปากอะค่ะ
เพชรก็โบกรถกลับมาบ้านค่ะ

แต่คุณหมอบอกว่าต้องรักษา ต้องใช้เงินค่ะ
โดยการผ่าตัดเหรอ ใช่ค่ะ
เพราะว่าหมอบอกว่าหนูเป็นอะไรลูกกระทบกระเทือนตรงไหนบ้าง
ดั้งค่ะ กระดูกแหลกออกจากกันนะคะ
คือต้องทำตัดใหม่เลยค่ะใช้เงินหลักหมื่นค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่ากินยาตามอาการไปเถอะ
แม่ไม่มีเงินหรอกลูก โถลูกเอ้ย แล้วตอนนี้มันเป็นผลยังไงบ้างลูก
พออากาศหนาวค่ะเลือดจะออกมาแล้วเวลาแดดร้อนจัด
มันไหลแบบว่าเหมือนน้ำมูกอะ มันก็คือกึ่งกึ่งกำดาว
ใช่ค่ะมันกึ่งกำดาวแต่ว่ามันจะปวดจากหัวค่ะ
ปวดลงมายันตายันดั้งแบบปวดมากค่ะ
เอาแล้วเพชรแก้ไขยังไงอะลูกหนูไปหาหมอไหม ไม่ได้ไปค่ะ
แต่พอเวลาเป็นมากก็จะซื้อยาแก้ปวดซื้อมากินค่ะ
เพื่อระงับอาการไว้ แล้วก็ทำงานต่อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมต้องอดทนทำงานหนักขนาดนี้
เพราะแม่ลำบากหนูเห็นแม่ลำบากมาตั้งแต่หนูเล็กเลยค่ะ
อยากจะช่วยแม่ทุกอย่างแต่ทำเก่งไม่ได้เท่าแม่เลยค่ะ
ถ้ามันมีอะไรที่อยู่ในใจของเพชรด้วยความรักความเป็นห่วงแม่
บางครั้งอาจจะยังไม่ได้พูดเลยประโยคนี้
หรืออยากจะบอกความรู้สึกอะไรที่มีลึกอยู่ในใจของหนูในฐานะที่เป็นลูก

ขอให้แม่สู้นะจ้ะ

แม่ยังเก่งยังไหวอยู่แม่สู้ทุกวัน

ปีนี้กี่ขวบแล้วนะ

ขายถั่วต้มถั่วและมันต้ม

เหรอแม่ ถ้าเดินทั้งวันสี่สิบห้าสิบโลได้เก้าโมงถึงทุ่มสองทุ่มเนี่ยตอนขายดีตอนเย็นๆตอนวัน
ก็เดินเรียกคนไปทั้งวันนั้นแหละ
ขายดีเลยได้สักวันละเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยสามร้อยค่ารถวันละร้อยแล้ววะ

พอมั่งไม่พอมั่งก็อยู่ได้อย่างนั้นแหละ
แต่ถ้าวันไหนขายไม่ได้เห็นบอกว่าเข็นรถไปร้องไห้ไปเลยเหรอ?

แกโทรกลับมาบอกค่ะแม่บอกว่าวันนี้แม่ขายไม่ดีเลยนะลูก
ลุ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วขายได้แค่สองร้อยจนห้าโมงเย็นแล้ว
แม่ของเหลือเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่จะแจกให้หมดแล้ว
เหนื่อยเหลือเกินวันนี้หนูก็บอกว่าแม่อย่าท้อนะสู้นะแม่
วันนี้เราขายไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปใหม่
ในใจเพชรรู้สึกยังไงปวดร้าวไหม
มากค่ะพี่ปวดร้าวมากค่ะวางสายจากแม่ปุ๊บร้องไห้เลยค่ะ
อยากเข้าไปกอดแม่อย่าร้องไห้เลย
อยากไปอยากไปตรงนั้นเลยค่ะพี่แต่หนูไปไม่ได้ค่ะ
ทั้งที่ร่างกายแม่เอาจริงนะมันก็เหนื่อยก็ท้อเนอะก็ล้าเนอะ
แต่ไหวสู้ทุกวัน ไม่หยุดสักวันเดียวอยากทำงาน
หนูภูมิใจมากค่ะที่ แม่หนูสู้ ถึงจะท้อบางวัน
แต่แม่ก็บอกว่าแม่จะสู้ทำมันไปทุกวันมันก็คงจะดีขึ้นเอง
แม่แล้วตอนนี้โควิดเข้ามามันเป็นยังไงบ้าง?
เงียบมากเลย ขายไม่ดีมากเลยแหละ
กลับมืดใหญ่เดี๋ยวนี้ทุ่มสองทุ่ม

ต้องทนอีกหน่อยนึงได้อีกยี่สิบบาทสิบบาทก็ยังดี

แม่เคยคิดไหมว่าพอแล้วกับชีวิต

เคยไปขายแล้ววันที่แม่ไม่สบาย
เป็นมดลูกมีปัญหา
ย่อนออกมาข้างนอกก็ปวดรถไฟทนทุกวันเลย

แล้วฉันก็งานทำงานหนักถึงมันหลุดออกมา

แล้วตอนนี้แม่ผ่าตัดหรือยังครับ

ถ้าหมอบอกว่าถ้าไม่ผ่าเดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง

ก่อนนี้แข็งแรงมากวิ่งเวิ่งไหว

ยกของหนักโป๊ะมากก็ไม่ค่อยไหว

อะไรที่ทำให้แม่สู้ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ถ้าแม่ไม่สู้แล้วใครจะทำให้พวกนี้กิน
นี่ก็อดหมดกินที่ไหนกัน
นี่คือผู้หญิงที่แกร่งแล้วเก่งด้วยนะครับ

พี่นกเป็นใครครับในบ้านหลังนี้
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพชรอะค่ะ
เป็นลูกของพี่ชายของแม่บุญ
ก็คือแม่เขาเลี้ยงตั้งแต่เด็กอะค่ะ

เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเหมือนแม่ด้วย

ก็จะมาช่วยดูแลย่า

อย่างถ้าวันไหนที่มีงานในเพชรอย่างนี้
ถ้าเราหยุดได้ตรงกับวันที่มีงานอย่างนี้

นกคิดยังไงบ้างครับกับผู้หญิงคนนี้

ขนาดว่าเราไม่มีกำลังใจเนี่ย
ฟังเขาอะ บางทีเราท้อคุยกับเขาอะ
เราก็มีกำลังใจขึ้นอีก
จากความรักที่มีให้และความห่วงใยตอนนี้

ห่วงเรื่องสุขภาพเขานี่แหละค่ะ

บางทีเราไปรับเขาอย่างนี้เดินลงรถ
แล้วก็ห่วงว่ากลัวเขาจะไปเป็นลมเวลาเดินอย่างนี้

ผมไปยกลูกมะพร้าวใส่กระสอบ
แล้วก็ไปช่วยขนของตอนไปขายของครับ

เป็นน้ำท่วมปอดแล้วก็ เป็นหอบเป็นความดันค่ะ
ถ้ามีอาการหอบด้วยก็จะพ่นยาเป็นก๊อกอะค่ะ จ้ะ

แล้วการพ่นยาของคุณยายเนี่ยเห็นบอกว่า

ถ้าวันนี้ได้เงินไปต่อชีวิตเพชรจะนำเงินไปทำอะไรก่อนลูก
อยากได้เงินไปซื้อรถกระบะมือสองสักคันค่ะ
เพื่อที่จะไปรับส่งแม่ขายของไม่ต้องให้แม่โบกรถ
แล้วก็ประเด็นหลักก็คือยายต้องไปหาหมอค่ะ

อยากได้รถให้ยายนั่งไปหาหมอสบายไม่ต้องนั่งกระแทกกระแทกกระแทกไปอย่างนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัวก็คือยาชูกำลังอันยิ่งใหญ่
ที่ไม่ว่าจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหน
เมื่อได้ยาชูกำลังนี้เข้าไปเราก็จะกลับมามีแรงต่อสู้กับอุปสรรคอีกครั้ง
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเพชรจากจังหวัดเพชรชบุรี
ได้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ

ที่ครอบครัวของน้องเพชรจากจังหวัดเพชรบุรี
นะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับ

มีโอกาสได้ดูบ้างเปล่ารายการอะ

ขอให้โชคดีในการตอบคำถามในครั้งนี้
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเพชรมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เพชรมีคำถามด้วยกันห้าเรื่อง
ถ้าเพชรมั่นใจเรื่องไหนเพชรเลือกตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งมะพร้าวน้ำหอม
เรื่องที่สองจังหวัดเพชรบุรี
เรื่องที่สามบาวี
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวันพีช

ทำไมถึงชอบผู้ชายคนนี้
พี่เขาร้องเพลงเพราะมากค่ะ

ก็ตั้งแต่อัลบั้มขอนไม้กับเรือออก

ได้ยินมาว่าติดตามตั้งแต่อัลบั้มแรก
ค่ะแต่ว่าฟังไม่หมดทุกเพลงอะค่ะ

แต่เอาว่าเราเป็นแฟนพันธ์แท้เหนียวแน่นแหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อัลบั้มแรกของบาวี
ออกเผยแพร่ในปีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง
ตัวเลือกที่สองพศสอง
ตัวเลือกที่สามพศ
ตัวเลือกที่สี่พศสอง
หนูชอบอัลบั้มชุดบาวีเพลงขอนไม้กับเรือค่ะ
แต่หนูคิดว่าอัลบั้มนี้ไม่น่าจะใช่อัลบั้มแรกของพี่บาวีค่ะ

ยายามตอบให้ได้ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะพศ

ครับ ตอนนี้น้องเพชรจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็น
คนต่อไปครับ พี่นก พี่นก
นะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่นกขึ้นมาตอบ

ร้าวน้ำหอม จังหวัดเพชรบุรี บ้านของเรา วันพีช

ขอให้โชคดีนะครับ ขอเชิญคุณนกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นกครับอยู่เพชรบุรีมากี่ปีแล้วครับ

ทราบประวัติของจังหวัดเพชรบุรีบ้างไหมฮะ

ไหนลองเรียงซิว่าจะมาได้ดีไหม
เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ

แดนธรรมะทะเลงาม
คุณนกเก่งมากครับ เออนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเรียกกันสั้นนะครับว่าเมืองเพชรอย่างที่บอก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เดิมจังหวัดเพชรบุรี มีชื่อเมืองว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพีระบูล
ตัวเลือกที่สองพริบพรี
ตัวเลือกที่สามพัชระบุรี
ตัวเลือกที่สี่เคนบุระ
เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปตามสถานที่ต่างเขาชอบไปอ่านตามป้ายที่เขาติด
ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ตัวเลือกที่สอง ชิปพีค่ะ
ตัวเลือกที่สองพริบพรีครับ
คุณนกยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เลือกโนอาและจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโนอาขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องมะพร้าวน้ำหอม
เรื่องบ้านของเรา

ขอให้โชคดีครับขอเชิญโนอามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็เป็นพระเอกครับ

เพราะฉะนั้นโจรสลัดก็ต้องมี

เรือของลูฟี่ชื่ออะไรครับ

และเรือของลูฟี่นี้ก็จะมีปืนใหญ่ติดอยู่ด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นสมาธิดีนะครับลูก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบหกกระบอก
ตัวเลือกที่สองสิบเจ็ดกระบอก
ตัวเลือกที่สามสิบแปดกระบอก
และตัวเลือกที่สี่ สิบเก้ากระบอก
ผมไม่แน่ใจว่าในเรือมีปืนกี่กระบอก

ตัวเลือกที่สองสิบเจ็ดครับ

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ใหญ่ขึ้นมาตอบ

ขอเชิญแม่บุญมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เอาไปขายที่นึงนี่เยอะไหมครับแม่ครับ
สิบลูกยี่สิบลูกสามสิบไม่แน่

เฉาะให้ลูกค้าเฉาะเฉาะแล้วก็โหลดใส่ลูกค้าก็ดูด

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เดี๋ยวแม่จะต้องเฉาะมะพร้าวนะครับ

น้องเพชรจะมาช่วยในส่วนไหนลูก
เฉาะเปลือกด้านนอกออกค่ะ
เฉาะเปลือกด้านนอกออกนะครับแล้วก็ให้มันเป็นรูปลักษณ์แบบนี้
แต่ส่วนแม่ก็จะเป็นคนเฉาะ

เอาล่ะคุณครับฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือปอกมะพร้าวน้ำหอมให้พร้อมดื่มจำนวนห้าลูกภายในเวลาสามนาที
แม่ขายมะพร้าววันละสิบลูกยี่สิบลูกเพชรเป็นคนปอกแม่เป็นคนเฉาะจ้ะ
โจทย์ข้อนี้ไม่ยากหรอกแม่ทำทุกวันแม่สู้ตายจ้า

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

เร็วได้แต่ต้องระวังมือด้วยนะครับเพราะว่ามีเวลาเข้ามานะฮะ

เออ
เก่งมากจริงครับ แม้แต่พอมันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันก็จะได้ลุ้นหน่อยนะเพชรเนาะ ซึ่ง ใช่
มันต่างจากธรรมดาใช่ไหม แม่คิดว่าทำได้ไหมจ๊ะแม่ ใช่ค่ะพี่

ได้นะ ขอให้โชคดีนะครับ ได้จ้ะ
คุณผู้ชมครับเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
สี่ข้อที่ทำมาได้แล้วรวมทั้งข้อสุดท้ายนี้
หวังว่าวันนี้จะพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวน้องเพชรจากเพชรบุรี
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นนะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
สี่ข้อในวันนี้ถ้าไม่พลาดเลยนะครับหนึ่งล้านบาทและยังมีโบนัสหลังตู้กลับบ้านไปด้วยนะครับในวันนี้
ขอให้โชคดีจริงนะครับเป็นกำลังใจให้นะคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดเพชรบุรีครับ
แม่เพชรเขาก็เลี้ยงพี่มาตั้งแต่เล็กก็มาช่วยเขาดูแลย่าก็เอาข้าวมาให้
เห็นเขาเดินตากแดดทุกวันนะ เขาสงสารเขานะ เขาก็เหนื่อยแหละ

จังหวัดเพชรบุรีมีชื่อเมืองว่าอะไร
ตัวเลือกที่สองพิพีค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
เดิมจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับ
มีชื่อเมืองว่าพริบพรีนะฮะ
ก่อนที่จะมาตั้งเป็นเพชรบุรีในปัจจุบันที่เราเรียกกันติดปากนี่นะครับ

ครอบครัวของน้องเพชรนะครับจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ทุกทุกข้อนะครับ เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ก็คือเรื่อง
มะพร้าวน้ำหอมครับ เหนื่อยยากลำบากเหนื่อย ขายดีมั่ง
ดีมั่งไม่แน่นอน บางวันก็ท้อแต่ต้องสู้
ต้องเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าไม่ไปก็อดกันหมดทุกคน

ปอกมะพร้าวน้ำหอมให้พร้อมดื่มจำนวนห้าลูก

ไปแล้วห้าลูกตีละครั้ง
ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับ
เรามาลุ้นกันว่าแม่บุญและน้องเพชรทำได้หรือไม่ได้ครับ
แล้วได้นะฮะผมจะบอกเลยนะว่า
ได้แบบว่าเหลือเชื่อ

คุณผู้ชมนะสองแม่ลูกนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
๒นาทียี่สิบหกวินาที

ทำไปได้แล้วนะครับครอบครัวของน้องเพชรจากเพชรบุรี
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก
เป็นสองดอก

เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ

ก็จะออกไปหาปลาก็เอาไปวิ่งค่ายตามบ้าน
เบาภาระแม่ให้มากที่สุดเพื่อให้แม่อยู่บ้านเฉย

เห็นแม่เหนื่อย และคำถาม
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เพราะอัลบั้มแรกของบาวีออกเผยแพร่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
ลุ้นต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องสุดท้ายที่เหลือในวันนี้นะฮะ
ก็คือเรื่องวันพีชครับ
ชอบมาเก็บมะพร้าวครับพี่เพชรทำคนเดียวกลัวพี่เพชรเหนื่อยครับ
ขนาดผมเป็นเด็กผมยังเหนื่อยเลยแล้วคุณยายน่าจะเหนื่อยมากเลยครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกที่สองสิบเจ็ดครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งแสนบาทจะได้กลับบ้านหรือไม่ใน
นี้อยู่กับข้อนี้นะฮะลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันนะฮะ

ครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครอบครัวของน้องเพชรจากเพชรบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
โบนัสหลังตู้รออยู่นะครับเรามีสิทธิ์เปิดตู้โบนัสได้สองตู้นะครับ
เชิญประจำที่ครับน้องเพชรหนูมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
ขอให้โชคดีในการเลือกดอกกุญแจก่อนเพชรจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
ขอให้โชคดีในการขายหยิบดอกแรกก่อนเลยครับถ้าพร้อมแล้ว

ไม่ออกลูกคืนมาอะไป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
หมื่นหนึ่งหมื่น
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งกันครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหรือเปล่า และโบนัส

โบนัสหลังตู้หมายเลขสองนั่นก็คือ

ครอบครัวของน้องเพชรจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เย้

คุณผู้ชมครับถ้ารู้สึกว่าเราเหนื่อย
นั่นหมายถึงว่าเรายังสู้อยู่
สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อคนที่เรารัก
ผมหวังว่าเรื่องราวของครอบครัวน้องเพชร
จะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้งนะครับ
ผมขออนุญาตคุณผู้ชมฝากครอบครัวนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการของเรา
สู้กันต่อนะครับพวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ
สุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองครับขอบคุณครับแม่
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ห่วงมากคือบ้านตัวเองครับถ้าเกิดช่วงฝนตกหนักๆนะครับ
บ้านผมหลังคามันก็รั่วลงมาครับต้องเอากระแป๋งมานั่งรองครับ
แต่มันก็ลองก็ไม่อยู่หรอกครับ น้ำก็ไหลเข้าไปอยู่ในบ้านครับ
ผมฝันอยากมีเงินมาสร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัวได้อยู่กันอย่างปลอดภัย

บ